เทศกาลกินเนื้อสุนัขที่เมืองยี่หลินของจีนกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ก่อนหน้านี้ก็มีนักกิจกรรมทางสังคมออกมาเคลื่อนไหว
ต้านมาโดยตลอดแต่ปรากฏว่าสำหรับในปีนี้
บรรยากาศการซื้อขายสุนัขก็ยังคงเป็นไปตามปกติค่ะ
การซื้อขายสุนัขตามท้องถนนในเมืองยวี่หลิน
เขตปกครองตนเองกว่างซีจ้วงทางตอนใต้ของจีน
เพื่อใช้สำหรับเทศกาลกินเนื้อสุนัขประจำปี

ก็ยังคงมีการซื้อขายสุนัขกันตามปกติเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ
แม้ว่าจะมีนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์
จะออกมารณรงค์ต่อต้านการซื้อขายสุนัขเพื่อกินเนื้อ
รวมถึงมีโครงการลงชื่อผ่านเว็บไซต์
เพื่อเรียกร้องให้จีนยุติการจัดเทศกาลดังกล่าว
รายงานระบุว่าในแต่ละปีจะมีสุนัขถึง หนึ่งหมื่น ตัว
ถูกส่งมายังเมืองนี้ค่ะเพื่อฆ่าเป็นอาหาร
นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ก็บอกว่า
สุนัขที่ถูกส่งมานี้มีทั้งที่เป็นสุนัขจรจัด
แล้วก็ถูกขโมยมาจากเจ้าของก็มีนะคะ
ด้านนายเฉินชุนซึ่งออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการฆ่าสุนัขเพื่อกินเนื้อ
ก็บอกว่าได้ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านในท้องถิ่น
เพื่อให้ยุติการขายสุนัข แต่ก็ทำได้ยากค่ะ
เนื่องจากการกินเนื้อสุนัขเป็นประเพณีที่ดำเนินมาอย่างยาวนานหลายร้อยปี
เพราะเชื่อว่าเนื้อสุนัขจะช่วยคลายร้อน
ก่อนหน้านี้รัฐบาลท้องถิ่นได้ให้สัญญาว่าจะยกเลิกเทศกาลกินเนื้อสุนัข
ซึ่งนักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์ก็เรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นเมืองยี่หลิน
เพิ่มความพยายามให้มากขึ้นนะคะ ในการยับยั้งการฆ่าสุนัขเพื่อกินเนื้อ